สนับสนุนโดยดีนี่ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่งขจัดคราบอย่างอ่อนโยนมาตรฐานฟู้ดเกรด

ก็เลยเราสองคนก่อน

วันนี้ก็เร่งด่วนต้องกลับบ้านอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะ

กล้องมันดูแบบหรือเป็นเพราะเสื้อตัวนี้

เสื้อตัวนี้มันดูมันใช่ไม่ได้
ทำไมพี่หนุ่มพิเศษมีเสื้อใส่มากกว่าคนอื่นเหรอคะหรือยังไง
เสื้อเจี๊ยบนี่เหรออ๋อเจี๊ยบเขาส่งมาให้
ก็ใส่เพราะว่าคืนนี้แมนยูจะแข่ง

หลายคนคงอยากรู้นะว่าอีเจี๊ยบคือใคร

ในออนไลน์กันอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะ
วันนี้มีใครโชคดี

ครับก็สำหรับผลสลากกินแบ่ง

เออสิบหกสิโทษทีในนี้เขียนสิบเจ็ดนะ
มาเนี่ย เขียนสิบเจ็ดนะ

ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นหวยเล่นอะไรด้วยก็เลยไม่ค่อยรู้

นะฮะแล้วก็มีเลขหน้าสามตัว ค่ะ

เลขท้ายสามตัวก็หกแปดสองแล้วก็สี่เก้า

ก็สามห้าห้าสามนะครับ

ไปดูข่าวแรกวันนี้

วจเขาออกมาเปิดเผยนะว่าผลของการชนสูตรครั้งที่สองเนี่ย
ก็พบว่ามีบาดแผลนะฮะที่อวัยวเพศเนี่ยจริงนะครับ
แต่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่มีการตรวจพิสูจน์ในครั้งแรก
จากสถาบันแรกนะฮะอาจจะมีร่องรอยเหมือนกับว่า
ตอนที่ตรวจก็แน่นอนก็ต้องมีการตรวจเข้าไปในช่องคลอดของน้อง
หรือว่าบริเวณต่างอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีร่องรอยของบาดแผลที่เพิ่มขึ้นมาได้

ก็คือไม่มีร่องรอยของการถูกข่มขืนหรือล่วงละเมิดทางเพศไม่มี นะฮะ
ส่วนแน่นอนครับว่าทางฝั่งของคุณแม่น้องชมพู่นะฮะ
คุณสาวิตรีวงศรีชาเนี่ยก็ยืนยันนะฮะมั่นใจมากว่า
ตัวน้องชมพู่ไม่มีทางหลงป่าจนกระทั่งไปเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมีการพูดกันเรื่องนี้ออกมา

ที่สำคัญแม่บอกนะครับว่าถ้าน้องจะหลงป่าเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับ
ทั้งที่บริเวณตรงนั้นเนี่ยพื้นที่นะฮะมันเป็นโขดหินลาดชันขึ้นไป
แล้วมันซ้อนกันอยู่บางลูกเนี่ยนะฮะบางก้อนเนี่ยเมตรกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กอายุสามขวบแล้วก็สูงนี่ไม่ถึงเมตรนะฮะ
จะปีนขึ้นไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของความยากลำบากแน่นอนนะฮะ
คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่าเสื้อเองเนี่ยก็ยังหาไม่พบนะฮะ
อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักเดินป่าไปเดินทดลองดูหน่อย
ว่าน้องชมพู่เนี่ยเด็กสามขวบเนี่ยจะขึ้นไปได้ไหม นะครับ ค่ะ
คือเขาก็ยืนยันว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ
ก็คืออีกมุมนึงนะครับอีกมุมนึงเนี่ย
ทางแพทย์ที่เขามีการชันสูตรออกมา
ก็บอกว่าร่องรอยของการเสียชีวิตของน้องเนี่ยนะฮะ
คือไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
กระดูกคอก็ปกตินะฮะกระดูกขากันไกลกระดูกทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
ก็คือปกติ สมองก็เริ่มเน่าหัวใจเริ่มเน่านะฮะ
แล้วก็มีเหมือนกับของเหลวที่อยู่ในในในท้องในลำไส้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็พบประมาณสิบมิลลินิตหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ
ก็คืออันนั้นก็คือไม่ได้เป็นประเด็นนะครับ
ก็คือสิ่งที่คุณแม่ก็รู้สึกไม่สบายใจ
ก็กลัวว่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะเหมือนกับน้องก็อาจจะแบบตายฟรีนะครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดจะกลับไปมองในอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ซึ่งแน่นอนครับเรื่องราวของรองเท้าของน้องที่ใส่ขึ้นไป
แล้วก็ไปพบที่ตกอยู่ข้างบนนะฮะ
ก็คือตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
แล้วก็จะมีภาพถ่ายที่น้องใส่รองเท้าอยู่
แล้วรองเท้าเนี่ยคู่มันใหญ่มากนะฮะ

การที่น้องเนี่ยจะเดินขึ้นเขาไป

ก็หลายคนก็บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้
แต่ที่วางเรียงแบบนี้คือคนที่ไปเจอรองเท้าเขาหยิบมาวางเรียงเองนะฮะ
ไม่ใช่ว่าน้องวางเรียงไว้แบบนี้นะครับ
ก็คือคือคู่นี้แหละฮะคือถามว่า
เด็กสามขวบใส่รองเท้าคู่ใหญ่กว่าเท้าตัวเองแล้วปีนหิน
ปีนหินที่สูงประมาณเมตรกว่าเมตรหนึ่งเมตรอะไรอย่างนี้
ขึ้นไปเรื่อยเนี่ยเป็นไปได้เหรอ?
มีอยู่ทางอีกสองทางคือหนึ่งน้องต้องถือรองเท้าแล้วก็ปีนขึ้นไป
กับสองคือน้องต้องโยนรองเท้าขึ้นไปแล้วก็ปีนตามรองเท้าแล้วก็ไปใส่รองเท้าแล้วก็เดิน
ซึ่งเด็กสามขวบเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
อันนี้คือในมุมของผมนะคือก็ไม่ได้ไปสวนใครนะฮะ
แต่หมายว่าเราผมเองรู้สึกแบบนั้นที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นความคิดของใครหรอกความคิดผมเอง นะฮะอืม
อีกมุมหนึ่งผมก็แปลกใจเรื่องราวของกางเกงของน้องชมพู่เหมือนกัน
คืออย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเราเจอกางเกงของน้องชมพู่ นะฮะที่ถอดเอาไว้ส่วนตัวน้องเองเนี่ยก็เสียชีวิตอยู่ตรงประมาณแบบเป็นโขดหินเนี่ยนะอืม
คุณหมอเนี่ยที่เป็นคนที่เขาดูเรื่องของศพเนี่ยนะฮะพวกที่เขาชันสูตรเนี่ยนิติเวชเนี่ยเขาก็มองว่าน้องเนี่ยน่าจะเสียชีวิตเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง สามสิบหก ชั่วโมงบางท่านบอก สิบแปด ชั่วโมงด้วยซ้ำไป

เพราะฉะนั้นน้องหายวันที่สิบเอ็ดถูกไหมฮะ

ถ้าน้องจะเสียชีวิตคือสิบสามถูกไหมฮะ

เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องจะเดินอยู่เนี่ย
วันครึ่งถามว่าสองวันครึ่งโอเค

ไม่ได้อุจจาระอาจจะแบบเด็กบางคนก็สองวันสามวันก็มีนะฮะ

แต่อันนี้คือปัสสาวะก็ไม่ได้มีติดในกางเกง
ถูกไหมฮะคือหรือว่าน้องเด็กสามขวบ

คือลูกคือคืออะลูกใครใคร
มีลูกสามขวบช่วยบอกเขามาหน่อย
ว่าลูกเด็กสามขวบเนี่ย

แล้วน้องชมพู่เองเนี่ยเท่าที่ผมไปรู้มาเนี่ย
เพิ่งใส่เพิ่งถอดกางเกงเองเป็นห้าวันเอง อืมเสื้อเนี่ยยังถอดไม่ค่อยได้ เอาเหรอ อืมแต่นั่นคือไปตอนไปเจอคือเสื้อไม่มีกางเกง เสื้อไม่มี

ออกไปก็อย่างที่ผมได้มีโอกาสพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว
เท่าที่ผมไปพูดคุยมาอะไรอย่างนี้นะครับ
กับทางตำรวจเอ่ยหรือคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาไปต่างนานเนี่ย
มันมีร่องรอยของผมของน้องที่ถูกตัดออกไป
แล้วร่องรอยที่การตัดเนี่ยคือเหมือนน้องเนี่ยผมสยายไปตรงดิน
แล้วก็เหมือนกับคนร้ายก็เอามีดเนี่ย
ตัดผม ตัดผม ไม่ใช่ใช้มีดตัดผมตัดผมแล้วไม่ ใช้มีดไม่ใช่ใช้กรรไกรด้วย คือมีดตัดคือ
ตัดแบบหั่นอย่างนี้นะที่หยิบขึ้นมาแล้วหั่นอย่างนี้นะเขาหั่นลงไปกับดิน เขาหั่นลงไปกับดิน แล้วมันมีรอยมีดเนี่ยอยู่ที่ดิน อ่า อ๋อก็คือผมวาง
ไป อืมอะไรแบบเนี้ยซึ่ง ซึ่งมันก็อืม อะไรเนาะ

คือผมไม่รู้จัดฉากหรือไม่จัดฉากอันนี้คือตอบไม่ได้
แต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าน้องไม่มีทางที่จะเดินขึ้นไปเองได้

บางคนเนี่ยที่ผมไปคุยนะบอกเดินได้
ผมก็ถามว่าทำไมถึงเดินได้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกก็มีสองขา
แต่อย่าลืมนะว่าเด็กสามขวบ
บอกเขาบอกว่ามีเด็กสามขวบเนี่ยก็เคยแบบ เดินหลงไปแล้วก็มีก่อนหน้านี้
แต่อันนั้นน่ะที่หลงไปรู้สึกจะสี่ขวบห้าขวบหรืออะไรอย่างเงี้ย อืมอืมอืม

ถ้าสักหกเจ็ดขวบมันยังพอเป็นไปได้แต่สามขวบจริงแล้วเอา
ถ้าสี่ห้าขวบผมยังพอจะเข้ายังยังพอจะเชื่อนะ
ยังพอเออพอแต่สามขวบนี่มันเด็ก
ไม่ใช่แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติเราดูจากข่าวทั้งหมดน่ะ

มันมีทั้งแบบว่าหินมันมีทั้งอะไรตลอด
มันเป็นทางลาบเสร็จแล้วก็จะเป็นขึ้นลาบแล้วก็ขึ้น
แล้วหินเนี่ยก็เรียงกันเป็นชั้นชั้นชั้นอะ
คือบอกว่าจะอ้อมไปได้ไหมไม่ได้

ทีนี้ก็ไปถามทางเจ้าหน้าที่อุทยานหรือว่าคนป่าไม้แถวนั้นนะว่า

เขาบอกว่าจุดที่บ้านจากบ้านน้องชมพู่ที่จะขึ้นไปเนี่ย
ถามว่ามีไหมมีนะอีกสองทางสามทาง
แต่มันยากกว่าทางที่พวกเราเดินขึ้นไปอีก

บอก ไม่ได้ ไม่ได้ อืม

มันวนกลับมาตรงมันวนกลับมาจุดเดิมอยู่ดี
อย่างที่เมื่อวานที่เขาบอกสรุปคดีที่เมื่อวานหมอเขาออกมาพูดไง
ว่าเฮ้ยมันข้ามขั้นตอนกันไปหรือเปล่า
ณวันนี้มีใครรู้แล้วบ้างว่าชมพู่ตายเพราะอะไร

คือทางนิติเวศเขาก็บอกมาอย่างเมื่อกี้ที่อธิบายไปว่า
เขาบอกว่ามันไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
กระดูกกระดูกคอก็ปกติดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็คือแปลกไงที่น้องจะเดินขึ้นไปแล้วไปตายข้างบน
แต่ถ้าเกิดว่าจะแบบเป็นไปได้ไหมล่ะ
ว่าน้องอาจจะแบบ
ถูกทำให้ไม่รู้สึกตัวแล้วพาขึ้นไปข้างบน
แล้วไปเสียชีวิตเองหรืออะไรอย่างนี้
อันนี้ก็คือก็คือ อีกกรณีหนึ่ง
คิดเองนะผมคิดเองนะคืออันนี้เป็นเป็นเป็นการตั้งข้อสังเกตของผมเองอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า หรือตายจากข้างล่างแล้วก็มีการจัดฉากทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละตัด
ตัดผมไปจัดฉากหมดฉากฉากให้โดนข่มขืน
คือเรื่องราวเหล่านี้มันก็มีอีกหลายประเด็น
ไม่ว่าจะเป็นทางนิติเวศก็บอกว่าน้องตายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสามสิบหกชั่วโมง
อีกมุมหนึ่งก็มีทางเขามีการไปสอบนักกีตะ
ก็คือคนที่ดูแลเรื่องแมลงเรื่องหนอนเรื่องอะไรอย่างนี้

ปรากฏว่าเขาก็ไปเห็นหนอนที่อยู่บนศพน้องเนี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นสักสามวันน้องก็เหมือนกับแมลงวันนั้นน่าจะมาตอมในในวันที่

ถูกไหมฮะคือคือมันก็อีกหลายมุมมองอะพูดกันตรงมันก็หลายมุมมอง
ที่แบบจะอะไรยังไงบางคนก็บอกว่าไม่ใช่นะ
แมลงวันบางพันมันสามารถที่จะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
แต่แต่นักกีตะเขาก็เป็นคนที่เขาเล่นเรื่องนี้อยู่แล้ว
เขาจะรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเขาก็ไม่น่าจะพลาดเหมือนกัน

เขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้แมลงตัวนี้ไอ้หนอนตัวนี้เป็นของแมลงวันชนิดไหนยี่ห้ออะไรแบบไหนอะไรยังไง
ซึ่งจริงวันนี้ทางนิติเวชเองเขาก็ออกมาอย่างที่บอกไปว่าตอนแรกที่ตรวจที่ต่างจังหวัดก่อน
แล้วพอมาตรวจในกรุงเทพหลายคนบอกว่าทำไมถึงไม่ตรงกัน
พอวันนี้ก็คือทางฝั่งของกรุงเทพก็ออกมาชี้แจงแล้ว
อาจจะเป็นไปได้ในกรณีที่มีการชนะสูตรมาก่อนแล้วในรอบแรก
อาจจะทำให้ในรอบที่สองโอเคในในส่วนของอวัยวะเพศ
อาจจะมีรอยอะไรบ้างในเรื่องของการชนะสูตรมาแล้ว
ซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าไม่ได้โดนข่มขืนแน่นอน
อันนี้เราพูดกันถึงในมุมของความน่าจะเป็น

ไม่ได้รวมถึงเรื่องราวของหมอผีอวิชชา
ที่อาจจะถูกจ้างไปหรือไม่จ้างไป

ให้ขึ้นไปขึ้นไปไปเจอลุงพลบ้าง
ทำบุญเราก็ไม่รู้ลุงพลไปเองหรือเปล่า
หรือใครจะพาไปแล้วก็บอกลุงพลพาไปเองอะไร

นี่ผมก็ไม่อยากจะพูดแล้วก็ไปคิดเอาเอง

คือมันเหมือนกับเอาชีวิตน้องมาทำเป็นละคร

ช่องไม่ใช่ได้แล้วมาทำเป็นเหมือนละครช่องหนึ่งอะคือ สมมุติต้องจบจบภายในสิบห้าตอน
ผมก็ไม่รู้นะคือผมมองแบบนั้น

แต่บางทีถ้ามันสนุกแต่มันสนุกบนข้อไม่ได้เป็นข้อเท็จจริง
ผมว่ามันทำให้มันยุ่งเหยิงกับคดีผมว่ามันไม่ถูกต้อง

คือแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมานั่งมองว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย
สนุกโดยการเอาชีวิตของคนคนนึงเนี่ย

บิดเรื่องเป็นแบบนู้นแบบนี้เนี่ยผมว่ามันดูไม่ดี
ลองนึกถึงสภาพญาติเราตายแล้วอยู่ดีมีคนมาบิดเรื่อง
สร้างเรื่องแบบไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้นอะ

ก็ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนอยากจะรู้กันอยู่นะฮะ

บุรณฮิรันคือเราอะยังไม่ได้รู้เลยว่าเฮ้ยเงินที่เขาได้จริงเท่าไหร่
ตอนแรกก็มีข่าวว่าอู้ทะลุสามสิบห้าสิบล้านแต่แน่นอนช้อนออกมาไลฟ์ล่าสุดเนี่ย
เขาบอกเขาได้ไปจริงแค่ล้านกว่าบาทล้านกว่าบาทเขาก็บอกไปแล้วว่า
โอเคละไอ้ตอนแรกเนี่ยข้อมูลมันผิดพลาดไปเยอะนะฮะ
มีการชี้แจงกันใหม่โดยการไลฟ์ผ่านสื่อนะครับ
อ้าวแน่นอนณวันนี้
เราจำประหลัดจอมแฉได้ไหมฮะ
ประหลัดจอมแฉเนี่ยนะครับเขาอยู่ที่ประหลัดอำเภอแม่ริม
คือนายบุญยฤทธิ์นิปปวนิชเนี่ยนะฮะเป็นประหลัดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เขาบอกเขารับเรื่องแล้วก็ลุยหาหลักฐานเส้นทางการเงินจนพบพิรุธแล้ว
เมื่อตอนนี้ตลอดระยะเวลาเขาหาเส้นนี่นี่นี่เขาบอกว่าคนละเรื่องกับช้อนแล้ว
คนละเรื่องกับที่ช้อนออกมาแถลงข่าวล่าสุดแล้วนะครับ
เขาก็ได้ส่งหนังสือเนี่ยเรียกตัวให้ช้อนมาพบวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ตามที่เสนอข่าวไปนั้นนะครับ ปรากฏว่านายบุญยฤทธิ์เปิดเผยถึงหนังสือ
ไปถึงนายช้อนว่ามีการแจ้งว่ามีคนเซ็นรับหนังสือไว้
แล้วก็มีหนังสือตอบรับมาถึงตนแล้วนะฮะคือหมายถึงมีการตอบกลับมาแล้ว
คือเอาง่ายว่าช้อนน่าจะรู้แล้วล่ะว่าจะต้องสิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยจะต้องมา
แต่ไม่กำหนดวันที่จะมาพบและในที่สุดก็แก้วไป
ก็คือเงียบหายไปอย่างไรก็ตามต้องรอวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ซึ่งเป็นวันนัดหมายระหว่างช้อนกับประหลัดจอมแฉเนี่ยนะฮะ
อีกครั้งหนึ่งในส่วนของตนเนี่ยหากไม่มาก็คงทำหนังสือเรียกตัวไปอีกครั้งหนึ่ง
ในขณะนี้ยังคงดำเนินการสอบถามพยานจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับไฟป่า
ซึ่งหน่วยงานเกี่ยวกับไฟป่าณตอนนั้นเราต้องยอมรับ
วันนี้หน่วยงานเกี่ยวกับไฟป่าเขาออกมาพูดอย่างชัดเจนเลยว่า

เขาไม่เคยได้เงินช้อนแล้วลักษณะที่ช้อนออกมาพูดนั้นส่วนใหญ่เอาเงินที่รัฐได้รับบริจาคเนี่ย
ไปช่วยโควิดซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไป
ซึ่งตามแรกเลยคือต้องการจะเอารับบริจาคไปสำหรับเรื่องของไฟป่า
เขาก็ไปเช็คอีกเขาไปเช็คกับกลุ่มอาสาสมัครดับไฟ

นี่เคยเห็นช้อนหรือช้อนเคยเอาเอาเงินมามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือบ้างไหม

กลุ่มที่ไปดับไฟจริงมีผู้เสียชีวิตด้วยนะตอนนั้นเคยจำได้ไหมฮะ
สัตว์ป่าหรืออะไรที่มีภาพแชร์กันในเฟซบุ๊คมากมาย
ปรากฏว่าไม่มีเขาบอกคนที่เห็นจริงเนี่ย

วรรณสิงห์ทำทุกอย่างออกมาเคลียร์ชัดเจนหมดเลยว่าเอาไปช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยทำอะไร

หน่วยงานเกี่ยวกับไฟป่าเห็นบ้างไหมว่าช้อนเนี่ยได้เรียรายเงินอยู่แล้ว
แล้วก็การเรียรายเงินเนี่ยใช้ระยะเวลาค่อนข้างจะนานพอสมควร

แต่ขณะเดียวกันเนี่ยวรรณสิงห์เนี่ยแค่สี่สิบชั่วโมง
เขาบอกว่าเห็นบ้างไหมล่ะช้อนมาช่วยเกี่ยวกับดับไฟป่งดับไฟป่า
ซึ่งทุกคนทั้งหน่วยงานเกี่ยวกับไฟป่าทั้งกลุ่มอาสาสมัครจากไฟป่าบอกว่าไม่เห็น

แล้วเขาก็เลยไปสอบถามพยานอาจจะเป็นชาวบ้านหรือเปล่า

เพราะชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็เยอะ

ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็เลยบอกเอาละ
วันนี้ประหลัดจอมแฉเนี่ยนะครับ

เขาเริ่มเห็นเส้นทางการเงินบางสิ่งบางอย่างแล้ว

ซึ่งในเรื่องนี้การประสานความร่วมมือระหว่างตน
แล้วก็ โดยเขาเนี่ยก็ขอหลักฐานต่างแล้วก็แนะนำให้ไปแจ้งดำเนินคดีกับนายชร
เพราะได้สอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับไฟป่าแล้วก็เส้นทางการเรียรายการรับบริจาค
วันนี้เขาบอกต้องไปดูว่าไอ้การรับบริจาคเนี่ยคนช่วยมาเท่าไหร่การเรียรายมันไปถึงขนาดไหน
แล้วที่สำคัญนะวันนี้เขาไปไล่เอาเอกสารของธนาคารมาทั้งหมดเลย
ใช่ตั้งแต่วันนั้นที่คุณชรบอกแล้วว่าต้องไปเปิดเผยจากเอกสารทางธนาคารอะไรอย่างนี้
อย่างคุณบ๊วยเขาเคลียร์ชัดคุณบ๊วยเขาเคลียร์คัดชัดเจนเลยเห็นไหมล่ะ
ว่าเขาเอามาทั้งปึกเลยพันกว่าแผ่น ถ้าสมมติของคุณบ๊วยเนี่ยเป็นพันพันแผ่น
เขาเคลียร์คัดว่าเงินมันมีที่มาที่ไปยังไงเอาไปทำอะไร
ส่วนแบบว่าเหรียญเนี่ยเขาทำเขาทำเหรียญอะไรเมดูอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะกอก้อน
กอก้อนกอก้อนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเอาเงินเหรียญกอก้อนเนี่ย
เอาไปสำหรับทำรายการแต่เงินทำบุญคือทำบุญจริง
แต่อันนี้ของช้อนไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนแหม่มโพดำเขาก็ยังแบบว่าออกมา
อย่างแหม่มโพดำเขาไปขอโทษเออทางทางคุณบ๊วยเขาขอโทษ

ปรากฏว่าณวันนี้สิ่งที่จะต้องตรวจสอบเนี่ยก็ต้องเป็นเอกสารจากธนาคาร
ตอนนี้ถ้าช้อนมาชี้แจงก่อนตามกำหนดเรื่องก็คงจะจบ
แต่ถ้าไม่ชี้แจงไม่ออกมาเคลียร์เรื่องนี้ไม่จบนะฮะ
ก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้สิบเจ็ดกรกฎาคมเขานัดไว้

อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เตือนภัย
อย่าหลงเชื่อคนที่แอบอ้างเรื่องของการทำวีซ่า
เที่ยวบินพิเศษที่จะเข้ามาในประเทศไทยนะคะ
นางสาววิลาวันพญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง
ในฐานะโฆษกรมบัญชีกลางก็เปิดเผยออกมาบอกว่าตามที่มีการแชร์จดหมายออกไปค่ะ
มีข้อความเป็นภาษาอังกฤษถึงสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ก็ขอรับการสนับสนุนให้อำนวยความสะดวกในการจัดทำวีซ่ากรณีเร่งด่วน
แล้วก็เที่ยวบินพิเศษจากสหรัฐอารับเอมิเรตมายังกรุงเทพ
ให้กับผู้ที่จะเข้าร่วมจัดประชุมนักลงทุนแล้วก็โครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยและการแพทย์ของรัฐ
โดยมีพฤติกรรมที่เรียกว่าเป็นการแอบอ้างอันนี้ห้ามหลงเชื่อเลยนะคะ
อ้างตัวเองว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลัง
รับจัดการเรื่องการประกันสุขภาพที่ครอบคลุมค่าใช้จ่าย
ในการรักษาพยาบาลทั้งหมดเลยรวมถึงโควิด สิบเก้า
แล้วก็การกักตัวที่บ้านอีกสิบสี่วัน
โดยใช้ตราสัญลักษณ์แล้วก็ ตราสัญลักษณ์ต่างๆของกรมบัญชีกลางทั้งหมด
ทั้งแบบเป็นแบบรูปแบบเก่าอะนะคะประทับอยู่ตรงจุดลงลายมือชื่อ
ผู้ส่งหนังสือนั้นกรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบข้อมูลแล้ว
พบว่าบุคคลดังกล่าวนั้นไม่ใช่บุคลากรของกระทรวงการคลังค่ะ
ประกอบกับกระทรวงการคลังและกรมบัญชีกลางเนี่ยไม่เคยมีการรับ
ดำเนินการติดต่อสถานทูตหรือว่าการประสานงานใด
เพื่ออำนวยความสะดวกจัดให้แบบว่า
มีการทำวีซ่าแล้วก็มีเที่ยวบินพิเศษ
ขอยืนยันเลยว่ากรมบัญชีกลางให้ความสำคัญ
กับการปฏิบัติตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดมาก
โดยคำนึงถึงสุขภาพประชาชนเป็นหลักดังนั้นเนี่ย
ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าสงสัย หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ศูนย์สอง
ในวันแล้วก็เวลาราชการอันนี้บอกเลยว่าประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ
ในขณะเดียวกันสำหรับวันนี้ค่ะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคก็แถลงสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ
วันนี้ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสี่ราย
ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันสองร้อยสามสิบหก ราย
กลับบ้านแล้ว สามพันเก้าสิบห้า ราย และยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แปดสิบสาม รายค่ะ
วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยอดรวมผู้เสียชีวิตก็คงที่อยู่ที่ห้าสิบแปดราย
สำหรับผู้ป่วยสี่รายนั้นก็อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐ
เดินทางกลับมาจากประเทศสหรัฐอารับเอมิเรตสองรายนะคะ
อียิปต์หนึ่งรายแล้วก็สหรัฐอเมริกาหนึ่งรายด้วยกัน
ก็ยังโอเคการระบาดในประเทศไทยยังไม่มี

อย่างเมื่อวานนี้ที่คนเขาสงสัยว่าที่คนไปรักษาศิริราช
เขาออกมาชัดเจนแล้วไม่มีการติดเชื้อ นะทุกอย่างณตอนนี้
เมื่อวานนี้นายกลงใช่ไหม
ฉันดูมายกฉันชอบมากเธอ

จนต้องสู้ถึงจะชนะนายกนะ
สักพักคนบอกว่านายกเยียวยาสักห้าพันสิ

เดินออกไปเลยที่จริงเรามีคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
นายกบอกแหมชาวบ้านบอกว่านายกสู้สู้นายกสู้สู้ใช่ไหมฮะ
สักพักหนึ่งคนก็บอกนายกเยียวยาชาวระยองซะห้าพันนายก
ไปต่อไม่ถูกเลยเหมือนกันนะฮะ

บึงการเป็นที่พูดถึงกันเยอะแล้วพอสมควร
ตอนนั้นเราเจอถ้ำนาคากันจำได้ไหมฮะ
ถ้ำนาคาปรากฏว่าตอนนั้นก็มีการพูดส่วนหัวอยู่ที่สปปลาว
ณวันนี้เราเจอส่วนหัวในประเทศไทยของเราแล้วนะฮะ
พักกันสักครู่ครับ สนับสนุนโดย Be Nice Love Me Peach Series ผิวดูดีมีออร่าแบบ
เอาละฮะกลับมากันเมื่อวานนี้
นายกลงจังหวัดระยอง
เราไปดูก่อนหลายคนก็ออกมาให้กำลังใจนายก
มีคลิปคลิปหนึ่งที่คนเอาไปแชร์กันเยอะเหลือเกินคุณหนุ่มกัญชัย

เป็นคลิปที่เขาบอกว่านายกเนี่ยนี่ลงตลาดนี่ดูดูสินะฮะ ถึงไหมถึงไหม เอาแกงนิดหน่อย เอาไปแจกคนอื่นครับ
ขายของไม่ค่อยดีเลยนายกก็เลยช่วยให้ไปพันหนึ่ง
บอกช่วยซื้อของไปนะฮะสักพักหนึ่ง
คนก็มาให้กำลังใจหนีได้เงินจากนายกมาพันหนึ่ง เลขดูเลข
ดูเลขกันทุกอันนั้นสองเลขกันเลยนะฮะ
ปรากฏเก้าสามนะ แต่มันออกห้าสามไม่ใช่เหรอ?

แต่อันนี้มันเก้าสามนี่ก็คือคุณยายไปบ่นกับนายกว่าขาย
ข้าวของไม่ค่อยดีเลยนายกก็เลยช่วยอุดหนุนมาพันหนึ่ง
แต่ในขณะเดียวกันในระหว่างที่นายกไปเดินตลาด
นายกไปเดินตลาดคนก็ให้กำลังใจ
คราวนี้มีทั้งรัฐมนตรีสาธารณสุข
นี่นะฮะปรากฏคนก็มาเชียร์นายกกันพอสมควร
นายกก็เลยบอกอ้าวเราต้องสู้นะ
แล้วก็ร้องเพลงคุณเจินเจินต้องสู้ถึงจะชนะ
ไม่รู้ ว่าคลิปนั้นเรามีป่ะฮะ ไม่มี อีกไหมฮะ ไม่น่าจะมีเนาะ โอเคนะฮะ ครับไม่น่าจะมีเนาะ อ้าว โอเคนะครับเอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือแจงนะครับคลิปตำรวจตั้งด่านกระชากจักรยานยนต์ล้ม
สารภาพแล้วนะว่าเร่งเครื่องหนีเอง

ท่านเปิดเผยว่าถึงกรณีตำรวจตั้งด่านกระชากรถจักรยานยนต์ล้มลง
บอกว่าได้รับรายงานแล้วนะครับจากทางสนพระขนง

เพื่อป้องกันการแข่งรถนะฮะในทางสาธารณะ
และป้องกันเหตุอาชญากรรมบริเวณปากซอยอ่อนนุช สี่สิบเอ็ด
เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าว

เพื่อชักชวนกันไปขับขี่รถหรือว่าแข่งรถ

แล้วก็ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนที่ใช้เส้นทางผ่านไปมา

ตามที่ปรากฏในคลิปทั้งสองรายพยายามหลบหนีด่านตรวจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้น

จึงทำให้รถเสียหลักแล้วก็ล้มลงตามที่ปรากฏในคลิป
นี่นะฮะคือทางท่านรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาบอกแบบนี้

ได้มีการสอบสวนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งสองรายแล้ว

ตนเองนั้นฝ่าฝืนจราจรแล้วก็พยายามหลบหนีจริง
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ว่ากล่าวตักเตือน

เนื่องจากเป็นการกระทำความผิดครั้งแรกนะฮะ

ไม่ได้ติดใจกับการกระทำดังกล่าวของทางตำรวจ
ทั้งนี้ขอฝากเตือนไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะครับ
ว่าต้องมีวินัยขับรถต้องเคารพกฎจราจร

บอกใส่เสื้อตัวนี้ระวังนะคะ เสื้อของอีเจี๊ยบไง เออเขาบอกต้องระวัง ไม่รู้ ทำไมระวังอะไรเขาบอกว่าอาถรรพ์มันแรงเหรอ ทำไมคะ ใช่ใช่ต้องระวัง ทำไมอะ เอ้า พี่ส่งไปถามเขาสิ ก็ส่งไป ไม่ไม่ บอกมาหน่อยที่ทำไมเนี่ย
อีกหนึ่งเรื่องค่ะเขาบอกว่าราคาของหมูทะลุเลยนะกิโล
ละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเขาบอกว่าโอดครวนกันเลยทีเดียว
ตอนนี้ราคาแบบในรอบสิบปีเขาบอกแพงที่สุดเลยทีเดียว
นะคะที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งในเขตเทศบาลน
ขอนแก่นค่ะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่สำรวจราคาจำหน่าย
หมูสดหมูเนื้อแดงหมูสามชั้นสันคอหมูหลังจากพบว่ามีการ
ปรับราคาสูงขึ้นจากเดิมเดิมเนี่ยนะคะหมูสันในเนี่ยจะอยู่
ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปรับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด
สิบ บาท หมูเนื้อแดงจากเดิมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ก็ปรับราคาใหม่เหมือนกันเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ส่วนราคา
หมูหน้าฟาร์มเนี่ยปรับราคาขึ้นสูงจากเดิมนะคะ
บาทก็คือปรับราคาใหม่เป็นแปดสิบห้าบาทภายในระยะเวลา
หนึ่งเดือนเขาก็โอดครวนกันเลยทีเดียวนางคนึงนิด
นนธนวงศ์อายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นก็
เปิดเผยบอกว่าปัจจัยหลักที่อาจจะทำให้หมูราคาแพง
หลังจากปลดล็อกโควิดเนี่ยก็คือการที่สามารถส่งหมูออก
จำหน่ายต่างประเทศได้อีกทั้งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
หมูเลี้ยงอาจจะตายเยอะ ทำให้จำนวนประชากรหมูเนี่ยลดลง
ก็เลยเป็นปัญหาเดิมก็เพราะว่าหมูพอหมูเป็นตัวน้อย
ลงเนี่ยมันก็ทำให้ฟาร์มต้องปรับราคาเพิ่มขึ้น แต่ครั้งนี้
เนี่ยราคาขยับขึ้นเร็วกว่าปกติมากทีเดียวทำให้ราคาขาย
ปลีกหมูเนี่ยในตลาดสดต้องปรับราคาขึ้นอีกซึ่งเป็นการ
ปรับราคาเร็วแล้วก็แพงสุดในรอบสิบปีเลยนะคะแต่ว่าราคา
หมูที่แพงแบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วล่ะตอนนี้เนี่ย
ขออย่าให้ราคาหมูหน้าฟาร์มขยับราคาขึ้นอีกเพราะว่าจะ
ขายยากลูกค้าจากเดิมเคยซื้อสิบโลตอนนี้ลดเหลือห้า
โล ทีนี้ก็อยากจะให้รัฐบาลเข้ามาคุมราคาหมู
หน้าฟาร์มอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวโดยขอให้ราคาลดลงอยู่
ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ปรับขึ้นไปอยู่ที่แปดสิบห้าแล้วอะซึ่งราคาขายปลีกหน้า
ร้านเนี่ยก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทซึ่งเป็นราคาที่
แบบเอ้ยยังพอรับได้นะเพราะว่าตอนนี้มันร้อยเจ็ดสิบลด
มาหน่อยได้ไหมลูกค้าเนี่ยจะได้หันกลับมาซื้อหมูกัน
บ้างเพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้บางคนอาจจะตัดไม่ทัน
หมูแล้วเลิกไม่ซื้อก็ไปกินอย่างอื่นแทน
ไข่ตอนนี้ก็ไม่ได้แพงมากใช่พ่อค้าแม่ค้าที่ขายหมูเขา
บอกว่าตอนนี้เขาไม่มีกำไรอะไรเลยต้องขาดทุนอยู่
ทุกวันด้วย ว่า ยังไงคะเขาตอบมาแล้วนะ ฮะ บอกเสื้ออี
เจี๊ยบเนี่ยบางคนก็บอกว่าคุณอเมริกาโน่หวานน้อยก็บอกว่า
เป็นพลังกริกินีของอีเจี๊ยบ อีเจี๊ยบบางคนบอกอีเจี๊ยบเป็นกรกินีหรือเปล่า
กัญชัยกัญชัยค่อยใส่สีเหลืองไปเอาสีเหลืองมาเปลี่ยนก่อนไป

จังหวัดบึงกาลเยอะจริง
เราขออนุญาตเล่าไปก่อนแล้วกันว่า

ประมาณเกือบสองกิโล เกือบสองกิโล

ค้นพบมาใหม่ขออนุญาตเรียกว่า
ถ้ำนาคาถ้ำนาคาเนี่ย

ภูลังกาจังหวัดบึงกาล

ลองคิดดูกัญชัยต้องสนิทสนมกับอำเภอนี้

ปู่อือลือที่แบบว่ามีตำรวจคนหนึ่ง
แต่อันนี้เป็นอุทยานแห่งชาติ
ซึ่งอุทยานแห่งชาติภูลังกาเนี่ย

อยู่อำเภอบึงโขงหลงเนี่ยขอบอกเลยว่า
ตอนนี้เขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปแล้ว
แต่สิ่งหนึ่งคุณจะต้องเตรียมตัวกันพอสมควร
เพราะว่ามันไม่ได้เดินเข้าไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือน
เหมือนคำชโนธคุณแค่ข้ามฝั่งคุณถึงเลยถูกต้องไหมฮะ

อันนี้ระยะเวลาการเดินเนิ่นหนึ่ง

สามหมื่นกว่าไร่อะสองจังหวัดรวมไปถึงจนถึงนครพนม

ปรากฏว่าหลังจากที่มีคนนำเสนอ
เกี่ยวกับถ้ำขอเรียกว่าถ้ำนาคาด้วยกัน

หินจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับลำตัวของพญานาค
เหมือนจริงๆรถเมย์นะฮะปรากฏว่ารูปนี้แชร์ออกไปปุ๊บ เป็นจุดมุ่งหมายเป็นเดสตินีของคนไทยทั้งไม่ทั้งสายมูแล้วก็ไม่ใช่สายมูนะว่ามันมี
จริงหรือเปล่า ในช่วงที่โควิดปิดฮะ
เขาปิดเขาเพิ่งมาเปิดประมาณสักวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนเนี่ย
เพิ่งเปิดเปิดให้คนเข้าไปเนี่ยยี่สิบแปดมิถุนายน
แต่ก็ยังต้องเข้ากันแบบน้อย
เพราะว่าเสียดายธรรมชาติ

แล้วตอนหน้าหนาวรถเมย์เอ้ยเธอต้องใส่โอ้หนาเสื้อกันหนาวหนา

ปรากฏตอนแรกบอกเจอแต่ส่วนตัว
เจอเป็นแบบว่าเป็นพวกเหมือนพญานาคขดอย่างนี้
แล้วตามเขาเนี่ยก็จะเป็นเกร็ดพญานาคเต็มไปหมด
ตอนแรกเขาบอกว่าส่วนหัวส่วนเสียนของพญานาคเนี่ย
อยู่ที่สปลาว

ต้องเขาบอกส่วนหัวเนี่ยอยู่ที่สปลาว
ปรากฏณวันนี้จากการตรวจสอบฮะ

ปรากฏว่าไอ้หัวพญานาคที่อยู่สปปลาวที่มีการนำเสนอไป

เมื่อมีการพบส่วนหัวของหินพญานาค
เอาความจริงนะไม่ได้ไกลไปจากถ้ำนาคาเลย
อีกทั้งยังเป็นพบป่าบังบด
ป่าบางบทเขาก็จะเชื่อว่าเป็นประตูมิติ

โอ้โหเดินห้าชั่วโมง อยากเห็นเหมือนกันนะพี่

ขอบอกเลยว่าปรากฏว่าวันนี้เราเจอส่วนหัวแล้ว

อยู่ที่ส่วนหัวของหินพญานาคยังไม่ไกลจากถ้ำนาคา

ถ้าสมมุติคุณไปดูประวัติป่าบางบทเขาจะเป็นเหมือนเมืองรับแร่

เคยได้ยิน นิทานประลำปลาเรื่องเมืองลับแลไหม
ซึ่งแถวนั้นเขาเชื่อเขาก็เชื่อว่ามันเป็นเมืองลับแลนะครับ

ปรากฏว่าหินที่เหมือนส่วนหัวพญานาคเนี่ยให้ข้อมูลว่า
ความลึกลับของถ้ำนาคาส่วนหัวส่วนท้องแล้วก็ป่าบางบทเนี่ย
วันนี้ได้มีโอกาสได้ไปดูถ้ำนาคาอีกครั้งหนึ่ง

ของสำนักงานททอุดรเนี่ยนะครับ

ทางอุทยานภูรังกาเลือกภาพของผม

ซึ่งภาพชุดใหม่มีความลึกลับในส่วนหัวและส่วนท้องเป็นเกร็ด

ไม้แต่ก็โอ้ย

มันยังเมย์ต้องไปมันยังอุดมสมบูรณ์มากเลยอะ
รวมทั้งรูปทรงของต้นไม้บรรยากาศที่ทำให้รู้สึกว่า
เป็นเมืองบังบดหรือเมืองรับแร่เนี่ยสักแห่งบนโลกที่แบบว่า
เขาก็เชื่อว่าจุดตรงนี้มันจะมีโลกคู่ขนานอยู่กัญชัย
ถ้าสมมุติเธอหลุดออกไปเธออาจจะได้เมียอีกยี่สิบคน

ไม่ใช่ฉันเคยเขาได้ยินเขาเล่ากับชาวบึงการเล่าให้ฉันฟังว่า

เป็นโลกคู่ขนานเหมือนมีผมอีกอีกมุมอีก ไม่ใช่เขาบอกว่าเนี่ยอีกเมืองนึงอาจจะมีแต่ผู้หญิงหมดเลย อะไร เออ อะไร อยู่ตรงไหน ไปไหมพี่หนุ่ม เขาว่าแต่เธอไม่รู้เธอเข้าไปแล้วเธอจะได้กลับมาหรือเปล่าอยู่ตรงไหน ฮะอยู่ตรงไหน เออนั่นน่ะสิ เขาว่ากันเคยมีชาวบ้านอะมาเล่าให้ฉันฟังเขาก็บอกว่า
พี่มดมันมีจริงๆป่า บางบทอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ ที่ภูลังกา เขาเขาเขาก็ไม่เคยไปเนาะเขาก็บอกว่าเหมือนวันดีคืนดีผู้ชายมักจะหายตัวไป อย่างเธอหล่อๆอาจจะไปเลยอืม ไม่มีผู้ชายเลยเหรอ อุ๊ย เหรอมันคือยังไง อุ๊ยพี่ หนุ่ม

มันก็มีคนหายตัวไปมาแล้วแล้วก็กลับมาแล้วอะไรอย่างนี้

เขาก็บอกว่ามันก็มีบ้านมีเรือนเหมือนบ้านเราอย่างนี้แหละ
จริงหรือเปล่าฮะจริงเหรอ
ฉันไม่ได้เรนนี่อะต้องให้เรนนี่ไปสัมผัสก่อนเธอ
นึกออกไหมฮะเอาง่ายเขาก็เชื่อว่าไอ้ตรงเมืองรับ
อันนี้คือความเชื่อประลำปลาของเป็นนิทานพื้นบ้านเป็นอะไรอย่างนี้
เขาก็เชื่อว่าไอ้เมืองลับแลเนี่ยมันมีไหมมันมี
นึกออกปะล่ะ เขาบอกมันมีณจุดนี้มันอาจจะเป็นแบบว่า
โลกคู่ขนานเราอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ปรากฏว่ามันก็แบบดีนะฮะ อืม
อยากไปนะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งใส่เป็นแบบเหมือนชุดพื้นเมืองค่ะ
แล้วยืนถ่ายรูปอยู่ด้วยข้างในโอ้นะสวยอยู่
แล้วตอนนี้คือแบบโอ้โห อากาศกำลังดีอะฝนตกตกอย่างเงี้ย เห็นไหม
บอกว่าต้องเดินขึ้นไปห้าชั่วโมงใส่ชุดนี้แล้วเดินขึ้นไปห้าชั่วโมงนะ
เท่าที่คุยมาวันนี้ล่าสุดก็คือพี่จะไปนี่แหละ
ก็คุยกับเขามาเขาบอกว่าไอ้การเดินจริงเนี่ยเส้นทางที่ขึ้นไปถ้ำนั้นอะ
กิโล หนึ่งจุดห้า เขาบอกว่าเดินเข้าไปสี่ห้า

แต่เป็นทางขึ้นที่ทำด้วยบันไดเหล็กแล้วก็เป็นปูนสลับกันไปค่อนข้างจะชัน

ร่างกายของคุณเนี่ยจะต้อง ภูลังกา
นะฮะร่างกายของคุณเนี่ยจะต้องแข็งแรง
สำหรับคนที่ไม่ควรจะไปเลยคนเท่าคนแก่รู้ว่าอยากจะไปกราบ
ไปว่าอย่าพึ่งฮะอย่าเพิ่งไปขูดหวยเลย
นะแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นการเดินป่าเอาง่ายการจะไปเขายังไม่ต้องเป็นเดินป่า
รองเท้าเนี่ยต้องยึดเกาะนะไม่ใช่แบบว่ารองเท้าแตะของเราได้
รองเท้าเนี่ยมันจะต้องเป็นเหมือนรองเท้าเดินป่าต้องยึดเกาะให้ได้อะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็มีมาตรการความปลอดภัยตอนนี้ก็เริ่มทำไว้แล้ว
เพื่อตอนนี้เขาเชื่อว่ามัน นักท่องเที่ยวทะลักแน่นอน
แล้วก็ถ้าสมมุติยังอยากจะรู้ว่าอุทยานแห่งชาติที่ยังเวอร์จิ้นอยู่จริง
ที่เห็นเป็นส่วนลำตัวนี่คือแบบเหมือนมาก จริงๆนะพี่เหมือนมากเลยอะ เหมือนเหมือน
เนาะก็อย่าเพิ่งไปขูดเขาเนอะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นบางบทอะไรจริงหรือเปล่า

เอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะพ่อแม่กระอักเจอสองแสบซนไม่เลือกที่ทำปราสาทแก้วมูลค่าสองล้าน

แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองไทยนะฮะ
คือทางสำนักข่าวนะครับที่จีนเนี่ยเขาได้มีการออกมาบอกเขารายงานมาบอกว่า
พิพิธภัณฑ์แก้วเซี่ยงไฮประเทศจีนฮะนี่แบบนี้

นี่แหละครับได้ออกมาขอโทษผู้เยี่ยมชมที่ไม่สามารถจัดแสดงงานศิลปะได้นะฮะ
ซึ่งเป็นปราสาทแก้วเป่าขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
เนี่ยนะ ครับ คือไม่ สามารถที่จะเอามาโชว์ในสภาพสมบูรณ์ได้โอ้ เด็กคงวิ่งเนาะ
ภายหลังประสาทดังกล่าวแตกหักเป็นชิ้น
เพราะมีเด็กสองคนข้ามรั้วกั้นเข้าไปสน

แล้วก็ไปชนกล่องที่ใส่งานศิลป์จนกระทั่งโค่นลงมา

ทางพิพิธภัณฑ์ยังขอให้ผู้มาเยือนทุกคน
ก็คือห้ามวิ่งเล่นหรือข้ามรั้วกั้นเข้ามา
ภายในพิพิธภัณฑ์นะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย
ให้ประสาทของเขาเนี่ยมันหักลงมาเพราะว่าเด็กสองคนเนี่ยนะครับแอบข้ามรั้วกั้น
เข้าไปใกล้ตู้ที่จัดงานแสดงก่อนจะชนตู้จัดแสดงนะฮะ
จนกระทั่งมันล้มคว่ำลงทำให้ประสาทแก้วเป่าที่อยู่ภายในงานเนี่ย
ตกลงมาจนกระทั่งส่วนยอดปราสาทเนี่ยมันหัก และส่วนอื่นๆของปราสาทก็ได้รับความเสียหายด้วย
สำหรับผลงานดังกล่าวนะฮะสร้างขึ้นโดยมิเกลอาริบัสนะฮะ
เป็นนักเป่าแก้วชาวสเปนฮะโดยใช้เวลาทุ่มเทสร้างผลงานนี้ประมาณห้าร้อยชั่วโมง
อืมเนี่ยนะครับอ่าเขาบอกว่าแก้วที่เป่าเนี่ยมีน้ำหนักหกสิบกิโลกรัม
ระดับอยู่ด้วยนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
เนี่ยฮะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เอามาให้ดู

ใครคือพระนางหลุดถ่ายปฏิทิน
เขายังถ่ายกันอยู่ไหมปฏิทินเดี๋ยวนี้

ใช้นิดเดียวฟันสะอาด เมาส์กันให้แซ่บวิกพระรามสี่
เตรียมถ่ายปฏิทินปีใหม่กันแล้ว

แถมความพิเศษของปีนี้คือการจับสิบสองพระเอกนางเอก
แถวหน้าของช่องเนี่ยมาถ่ายเท่านั้น

แต่มันเอ๊ะก็ตรงที่ว่า

และหนึ่งนางเอกตัวท็อป
ไม่ติดโผล่ในยี่สิบสี่พระนางที่เลือกมาว่ะ
ทั้งที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายปี
พระนางคู่นี้มีรูปในปฏิทินมาตลอด
งานนี้ต้องลุ้นกันว่าแฟนของพระนางคู่นี้ว่า

ใครคือพระเอกนางเอกที่ไม่ได้ถ่ายปฏิทิน

รอตอนปฏิทินออกอย่างเดียวเลยถึงจะรู้ว่าใครไม่มีรูปอยู่

คุณไม้ภัทรเดชก็ไม่อยู่เฉยนะเมื่อน้องปุ๊กลุกปล่อยภาพแซ่บไปคอมเมนต์หลายคนไปบอก หวงแหละดูออกค่ะแบบนี้นานๆทีก็จะเห็นปุ๊กลุกฝนทิพย์เข้าโหมดเซ็กซี่แบบจัดหนักนิดนึงนะช่วงนี้นะก็เลยทำให้บรรดาแฟนคลับเนี่ยไม่พลาดที่จะคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้แบบรัวๆล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์ภาพถ่ายสุดแซ่บลงบน อินสตาแกรม ของเธอนะคะอวดเรือนร่างในชุดแบบว่าเดรสรัดรูปเลยอยู่บนโซฟาสีแดงเรียกยอดไลค์กันแบบรัวๆไม่เว้นแม้แต่คุณไม้
ความเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะล่าสุดนะคุณต้นเองก็ทำเอาแฟนๆฮือฮากันนะครับเจ้าตัวเองก็ลงอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพสีขาวดำนะฮะกำลังนั่งเท้าคางไหนอะ อันนี้เหรอไม่ใช่นะนี่
อันนี้ เนี่ยนะฮะมองกล้องพร้อมแคปชั่นอินเทรนด์สุดนะฮะกับวลีสุดฮิต
ที่กำลังมาแรงบนโลกออนไลน์ว่าอะไรเนี่ย
คือคือ อ่าใช่ใช่ ดงตะคดเหรอ คืออะไร
คือจริงมันมีแบบผู้ชายคนนึง
เขาเอาคำนี้ไปลงเหมือนจะจีบสาวอยากจะแบบบอกผู้หญิงสักคนอยากจะคุยด้วย

เขียนคำไปเลยมั่วอะไรก็ได้เนี่ยเขียนไป

ไลออน โดย มีหลักการว่าถ้าคนที่เราชอบไม่ตอบนี่แหละคือคน นี้แหละ
ให้เราพิมพ์คำนี้ส่งไปแล้วเขาจะตอบกลับมา

เหมือนไปคุยกับผู้ชายคนนึงแล้วแล้วเหมือนแบบว่าผู้ชายคนนี้ก็ไม่ตอบสักทีอะไรเงี้ยเขา

มันก็เลยมีคนแนะนำว่าให้พิมพ์อะไรก็ได้ไปมั่วๆเขาก็เลย พิมพ์คำนี้ไปแล้ว ผู้ชายก็ ตอบกลับมา อืม อ๋ออ๋ออืม

สมมุติว่าเราพิมพ์อะไรมั่วไปแล้วคุณก็จะถามกลับมาว่า

คำนี้มันคืออะไรมันทำให้มีบทสนทนาต่อได้

ประมาณฟิลแบบนั้นตอนนี้ก็เลยเป็นคำยอดฮิตดงปรอาชชอะไรก็แล้ว
แต่ก็พิมพ์พิมพ์ไปมั่ว แอปบ้างโอ้เดี๋ยวฉันพิมพ์ไปใส่ผู้ชาย

ก็ตอบกลับมาดูเฮีย เออบอกเฮีย มันเป็นมันเป็นเฮียอะไรมัน

บางทีมีผู้ชายพิมพ์มาอย่างนี้ฉันก็ตอบมึงเป็นอะไรมึงว่างเหรออะไรอย่างเงี้ย

อย่างเราถ้าม้าพิมพ์ไปเหรอเธอ

แต่ไม่ใช่เฮียเฉยๆนะ ตัวเฮียด้วย
กัญชัยกัญชัยเสียโป้มันถูกหวยสี่สิบเอ็ดล้านเหรอ

ก็หวยไงไม่รู้เหมือนกันมันผิดกฎหมายนะ

ก๊อฟเบนจพลทำแล้วคุณต้นจักริดก็ทำแล้ว

มันกลัวเจ็บเนอะ ไม่ใช่กลัวเจ็บผมกลัวหน้ามันเปลี่ยน

หนุ่มเด็กอยู่ไง ไม่มีอะไรต้องทำ กลัวจริงผมไม่กล้า

สมัยเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการ

ช่วงหน้าคุณต้นจักริด
เขาบอกเปลี่ยนหน้ามาใหม่ ใช่เดี๋ยวมารอดูนะ

ไป

ยกรรมครั้งแรกในชีวิต ทนไม่ไหว ก็เป็น รุ่นเดียวกัน อ๋อเหรอ
ก็รุ่นเดียวพี่หนุ่มนี่ไง อันนี้อันนี้คือภาพเดิมนะ
เพราะผมเล่นละครกับเขาเขาวานให้ดูเป็นสายลับ
อืม ผมมาเล่นเป็นเรื่องจริงๆเล่นเป็นเรื่องที่สองนะ
แต่เล่นกับเขาอะ ต้นเล่นละครรู้สึกเป็นเรื่องแรก อืม
นี่เขาบอกว่า สารวัตรดนุรุษตอนนั้นภูมิกับดนุรุษสารวัตร
ตอนนั้นก็เป็นสารวัตรไม่ใช่ผู้กำกับแต่สมัยนี้เปลี่ยนเป็นเป็นผู้กำกับ
คือมีคนไปเรียกคุณต้นว่าลุงนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว
ฉันจะต้องทำศัลยกรรมในชีวิตฉันแล้วใช้เวลาในการผ่าตัดไปแปดชั่วโมงค่ะ
เดี๋ยวเรามารอดูว่าหลังจากที่ทำออกไปแล้ว หน้าตา จะเป็นยังไงผ่าตัดที่ไหนอะ
เมืองไทย ช่วงนี้ต้องอย่างนี้ คือตอนนี้อะอันนี้เอาให้ดู
ตึงขึ้นจริงจริง คือดูเด็กขึ้นนั่นแหละ คอเคยเดี๋ยวนี้มันดึงได้หมดแล้วนะเมย์เนาะ
ใช่เนอะเมื่อก่อนเขาบอกคนเราอะหลบไม่ได้อยู่สองอย่างอืม
แววตา ดูเด็กเลยเนอะ คอยากใช่เขาบอกว่าเด็กขึ้น นี่ยังบวมอยู่ด้วยนะ
ใช่ คือพี่ต้นเนี่ยเขาบอกคุณหมอเลยบอกว่าต้องออกมาเป็นตัวของตัวเอง
หล่อในแบบฉบับของตัวเองก็เรียกว่าละมุนนะเด็กนะ นี่ละมุนเลยหน้าแบบตึงขึ้น
หล่อขึ้นเลยอะ แต่นี่แล้วอีกสักสองสามเดือนมันจะเข้าที่กว่านี้ ดูเด็ก
ประมาณสักครึ่งปีมันจะเข้าที่หมดเลยอะ แล้วรูปร่างพี่ต้นเขาก็ยังแบบดีอยู่
ใช่มันอยู่ที่รูปร่างด้วยเนาะ ใช่อยู่ที่รูปร่างด้วยต้องดูแลตัวเอง
หลายอย่างรวมกันพี่ หนุ่ม พี่ หนุ่มยังไม่ต้อง เดี๋ยวนี้ข้อ อ๋อข้อเมคอคือมันเก็บได้หมดแล้วเนาะ
เขาเก็บเขาก็เก็บไปไว้ข้างหลังเนาะ อันนี้เก็บจากหมอแล้วเก็บจากแอป ฮะหมอหมอ เธอม้าม้าก็เก็บคอไหมเธอ ม้าเก็บ อันนี้เหมือนทำอะไรอะ fitting ละคร ฮะ พี่ม้าน่าจะทำหมด พี่ม้าเขาดึงขึ้นไปเก็บ อีกนิดนึงเขาต้องตัดหัวเปลี่ยนแล้วพี่
จริงหกสิบกว่าเธอได้ขนาดนั้นอะ

ไม่แต่ทำแล้วมันถึงเวลาเขาต้องทำเรื่อยหรือเปล่าวะ
ใช่ไหมล่ะมันก็จะดึงอยู่ได้ประมาณกี่ปี
แต่ก็เออแต่ก็ที่สำคัญคือหุ่นมันจะต้องเป๊ะอยู่แล้ว

ป้าโอป้านิดนึงทำความโอป้าหน่อยโอป้า

นี่ไงก็ไปดู ครอบครัวของคุณ เจนี่ เทียน อ๋อครอบครัวคุณเจนนี่
เขาบอกว่าอบอุ่นคุณเจนนี่กับหนุ่มมิกกี้แล้วก็น้องโนล่า

ข่าวอะไรแบบจริงจังทางการอะไรอย่างนี้

หนุ่มก็ให้ดูความน่ารักของพ่อแม่ลูก

เออเจนี่ไหนเธอยังไม่รู้มาก่อน
โพสุวรรณไง

เมื่อกี้กับหัวเขานิกกี้เนี่ยมิกกี้เนี่ย

เรียกว่าเป็นไอดอลในดวงใจของหลายคนเลย

ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็บุคลิกประจำตัว

อีบ้าเจ็ดล้านแล้วอะ

ขึ้นอย่างมากมายเลยนะฮะก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเนี่ยนะครับ

พรุ่งนี้วันนี้ฝนตกกันพอสมควรนะฮะถนน
ติดกันพอสมควร แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับเอ่อ ใช่
คนที่ถูกลอตเตอรี่รู้สึกว่าที่โนนสะอาดที่อุดรมีไหม
ถูกสิบสองล้าน ถูกสิบสองล้านคือคุณยายเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า
ว่า เออเขาก็บ่นว่าตอนนี้เขาหมดหมดเงินจริงนะฮะ
เขาบดเงินกันเองเขาซื้อคนละใบคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
มันเกิดขึ้นที่ที่อุดรนะฮะที่อำเภอโนนสะอาดนะ
ชื่อยายนางน้อยกับยายปัด
เป็นชาวบ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งในโนนสะอาดเนี่ย
เขาบอกว่าชาวบ้านก็แสดงความยินดีกับสุดฤทธิ์เลยตอนนี้ นะฮะ สิบ สองล้านแกซื้อคนละใบแกบอกแกมีเงินอยู่แค่นั้น โอ้โหสิบสอง ล้าน ดีใจ จริงๆ ดีใจด้
สองคน เอาละครับไทยรัฐนิวโชว์ต่อกันเลยครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ ดีใจด้วย สวัสดีค่ะครับ